เรื่องของการประบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะ คลัสเตอร์หนึ่งที่มีการระบาด
ก็คือเรื่องของบ่อนทั้งบ่อนการพนันทั้งบ่อนไก่บ่อนอะไรต่างนานานะครับ
เมื่อวานนายกเนี่ยฮึ่มแล้วนะนายกรัฐมนตรีฮึ่มนะฮะ
บอกว่าจะต้องจัดการเรื่องของบ่อนเรื่องของค้าแรงงานเถื่อน
งัดกฎหมายทุกฉบับมาจัดการให้สิ้นซากนะครับแต่ก็วอนนะ
สำหรับคนที่ไปบ่อนการพนันออกมาเถอะออกมาเข้าสู่ระบบการคัดกรอง
อย่ากลัวว่าจะได้รับโทษมาคัดกรองกันก่อน
ก็คือต้องแจ้งข้อมูลอย่าปกปิดข้อมูล
ส่วนพลเอกประวิทย์เมื่อเช้าให้สัมภาษณ์บอกว่ารู้แล้ว
กรุงเทพเนี่ยมีบ่อนไม่เคยพูดว่าไม่เคยพูดว่าไม่มี

ก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวว่าพลเอกประวิทย์บอกไม่มีบ่อนในกรุงเทพ

วันนี้บอกมีรู้ให้ผบตรจัดการนะครับ
ตอนนี้นะฮะทางพบตรแล้วก็ทางตำรวจก็พยายามที่จะจัดการเรื่องของบ่อน
เมื่อวานมีการบุกคอนโดแห่งหนึ่ง
เพื่อไปดูว่าที่คอนโดแห่งนี้มีบ่อนลอยฟ้าอยู่จริงหรือเปล่า
ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลนำหมายสาร
เข้าตรวจค้นอาคารคอนโดมิเนียมย่านปิ่นเกล้า
ซึ่งเป็นอาคารสูง เก้า ชั้นในซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาย่านปิ่นเกล้าเนี่ยนะครับ
พบว่าที่บริเวณชั้นแปดนะฮะมีป้ายระบุไว้ว่าเป็นห้องจัดเลี้ยง

เปิดเข้าไปภายในห้องพบเก้าอี้แล้วก็โต๊ะวางอยู่
แต่ไม่มีอุปกรณ์การเล่นการพนัน
ทีนี้นะครับก็ต้องสอบถามผู้ดูแลอาคาร
ผู้ดูแลอาคารยอมรับบอกว่าเมื่อหลายปีก่อน

บ่อนลอยฟ้ามันอยู่ทั้งชั้นแปดนะฮะ
แต่เลิกไปนานแล้วและปัจจุบันภายในห้องบริเวณดังกล่าว
ใช้เป็นห้องจัดประชุมสำหรับลูกบ้าน
และจัดงานเลี้ยงสำหรับลูกบ้านในคอนโดเท่านั้น
แล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการตรวจแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์
ว่าที่นี่ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะครับ

ก็เปิดเผยบอกว่าจากกระแสโซเชียล

บ่อนการพนันในพื้นที่กรุงเทพและเป็นบ่อนลอยฟ้าแบบนี้
ทีนี้นะฮะทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการมา
ตำรวจทุกนายก็ต้องน้อมรับในการปฏิบัติ
ในการที่จะไปตรวจสถานที่ที่ต้องสงสัย

ว่าอันนี้เป็นสารที่จัดเลี้ยงนานแล้วจริงหรือไม่
หรือว่ามีการขนย้ายอุปกรณ์อะไรหรือเปล่า
แต่ว่าทาง ผู้ดูแลเขายืนยันว่าบ่อนมันปิดไปแล้วนะครับ
อันนี้ไปดูบ่อนลอยฟ้าไม่เจออะไรใช่ไหม

ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
ก็ร่วมกับตำรวจสนดอนเมืองไปตรวจค้นเป้าหมาย
ทีนี้ไปดูสองจุดนะคือตรงสนามฟุตซอลเกียรติดอนเมือง
ซอยสงประพาหนึ่งแล้วก็ภูมิเฮาวส์หรือว่าฟินเฮาวส์
ซึ่งเขาจะเปิดเป็นห้องพักรายวันเนี่ยนะคะ
ก็ตอนที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ยไปจับกลุ่มนายอำนวยเกียรติดอนเมือง
อายุหกสิบห้าปีข้อหาก็คือให้ที่พักพิงคนงานต่างด้าว
หลบหนีเข้าเมืองแล้วก็รับคนงานต่างด้าว

อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของแรงงานก็น่ากลัวละหนึ่งอย่างนะ
ใช่ค่ะรวมถึงเป็นผู้จัดให้มีการเล่นการพนันไพ่เสือมังกร
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต

ทำกิจกรรมมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ทีนี้คุณผู้ชมก็ไปค้นต่ออีกจุดหนึ่งก็คือที่เกสเฮาส์
เป็นกิจการในครอบครัวของนายอำนวยนี่แหละ
ก็พบว่าข้างในเนี่ยนะนอกจากเขาจะเป็นห้องพักแล้ว
ข้างในก็ถูกดัดแปลงเป็นเหมือนกับสถานที่เล่นการพนันนะคะ
มีอะไรบ้างที่คุณผู้ชมดูเนี่ยเจอโต๊ะพนันเสือมังกรหนึ่งโต๊ะ
มีสำหรับไพ่มีตู้เกมอิเล็กทรอนิกส์หนึ่งตู้มีตู้ไม้อีกสี่ตู้
ถามว่าเจออุปกรณ์ต่างเจอตัวนักพนันไหม
เจอคนไหมไม่เจอไม่เจอนักพนันค่ะ
แต่เจอคนดูแลเป็นชาวกัมพูชาผู้หญิงคนหนึ่ง
หลังจากนั้นตำรวจก็แสดงหมายจับแล้วก็คุมตัวนายอำนวยเนี่ย
มาสอบที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสองนะคะ ครับ
อะเรื่องของการเด้งคุณ เด้งอีกรายแล้วนะฮะ อืม
สำหรับผู้การจังหวัดตราด
ก่อนหน้านั้นจำได้ไหมฮะผู้การจันทบุรี
เด้งเรื่องของบ่อนในพื้นที่
คราวนี้ถึงคิวผู้การจังหวัดตราดแล้วนะฮะ
ซึ่งพลตำรวจโทวีระจิระวีระผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสองเซ็นคำสั่งแล้ว
ให้ผู้การจังหวัดตราดขาดจากตำแหน่งเดิม
พร้อมตั้งกรรมการสอบกรณีปล่อยประ
ละเลยให้มีการลักลอบเล่นการพนัน

ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ
ทีนี้ฮะการสั่งการลงนามนะฮะ
ก็คือวันที่ห้ามกราคมเมื่อวานนี้
ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการ
โดยให้พลตำรวจตรีเสถียรบุญค้ำ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตราด
มาปฏิบัติราชการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคสอง
โดยขาดจากตำแหน่งเดิม
จนกว่าจะมีคำสั่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ
อันนี้สำหรับเรื่องของบ่อนที่จังหวัดตราดนะฮะ
เพราะว่ามีการปล่อยประให้มีการเล่นการพนัน
ในพื้นที่ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิง
มีนักเล่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมากนะครับ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดตราด
เบื้องต้นก็พบผู้ป่วยติดเชื้อ ยี่สิบห้า ราย

ซึ่งเป็นผู้ที่มีประวัติเชื่อมโยงกับบ่อนพนันที่ตำบลแสนตุ้ง ยี่สิบสี่ ราย
แล้วก็บ่อนพนันที่จังหวัดระยองอีกหนึ่งรายนะครับ
โดนเด้งไปอีกหนึ่งรายนะสำหรับผู้การจังหวัดตราดนะครับ
ส่วนทางด้านพบตรว่าอย่างไร
คือพบตรตอนนี้โอ้โห ต้องเข้มเลย

ผู้ที่อยู่เบื้องหลังบ่อนระวังตัวให้ดีนะ
ลั่นเลยตำรวจเอี่ยวเอาผิดเด็ดขาดเลย
นี่คือคำขาดของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
หลังจากพบว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เชื่อมโยงกับการลักลอบเล่นพนัน
ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมนครและพื้นที่ภาคตะวันออก
สั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
และผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองดูแลภาคตะวันออก
กวดขันจับกลุ่มอย่างเด็ดขาดนะครับ
หากพบการกระทำผิดจะดำเนินการทางวินัย
ตั้งแต่ผู้ปฏิบัติไปยันผู้บังคับบัญชา
พบตรยังยอมรับว่าที่ผ่านมาตำรวจอาจจะหย่อนยานในการปฏิบัติหน้าที่

หลังจากนี้ต้องทำความเข้าใจกับผู้ใต้บังคับบัญชาทุกระดับ
ให้เร่งสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
ขอฝากไปยังผู้ที่อยู่เบื้องหลังบ่อนพนันให้ระวังตัว
หากมีหลักฐานเมื่อใดจะดำเนินคดีทันทีเลยนะครับ

ไปดูทางด้านของรองนายยกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าบิ๊กป้อมนะฮะ
บิ๊กป้อมให้สัมภาษณ์นะครับที่ทำเนียบรัฐบาล
ถึงการทั้งจับกลุ่มชาวโรฮิงญาลักลอบเข้าเมืองมาอยู่ที่เขตดอนเมือง
อันนี้เดี๋ยวอาจารย์สุภาพจะขยายเรื่องนี้นะครับแต่เรื่องของบ่อนต่าง
เพราะถูกผู้สึกข่าวถามถามเกี่ยวกับเรื่องของบ่อน
ว่าท่านตกลงแล้วมีบ่อนในกรุงเทพหรือไม่
ก่อนหน้านั้นมีคุณหมอจุฬาได้พูดถึงคนที่ติดโควิดจากบ่อนในกรุงเทพ
พลเอกประวิทย์บอกว่าถ้าบ่อนมีในกรุงเทพขอให้หมอออกมาเปิดเผย

ตอนนี้พลเอกประวิทย์ให้สัมภาษณ์จากกรณีที่ผู้สึกข่าวถามว่า
ยังตรวจพบบ่อนการพนันในกรุงเทพ
พลเอกประวิทย์บอกว่าเรื่องบ่อนที่ตนบอกว่าไม่มีเนี่ย
หมายถึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจท้องที่
ที่จะต้องทำให้บ่อนไม่มี

ไม่มีก็คือตำรวจต้องทำให้บ่อนไม่มี
ซึ่งตนไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีบ่อน
เรื่องบ่อนเราก็รู้กันอยู่ว่ามี
แต่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องทำให้บ่อนไม่มี
ฟังให้ดีนะคุณเข้าใจที่ผมเล่าใช่ไหม
เพราะผมถอดคำพูดมาจากพลเอกประวิทย์เลย
สรุปก็คือท่านบอกว่าก็มีแหละ
แต่ต้องให้ตำรวจทำหน้าที่ กำจัดจนบ่อนไม่มี
ใช่ เออ ฟังให้ดีนะ